นี้เป็นคลิปที่เจ้าของคลิปครับเป็นคนขับรถถ่ายมาจากกล้องหน้ารถของตัวเอง
เขาไปใช้เส้นทางเป็นอุโมงทางลอดแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
พอขับไปครับไปเจอสิ่งกีดขวางมากมายแม้กระทั่งนั่งร้านยังคงอยู่ในอุโมง
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีป้ายบอกภาพเหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันจากคลิปนี้ครับ แบรีเออร์ขวางอยู่อย่างนี้ไม่มีไฟบอกคือ
วิตกับแบบด้วย skill เลยใช่ไหมเนี่ย และ barrier นั่งล้างนั่งลงนั่งร้านก็แบบไม่มีไฟไม่มีอะไรบอกเลย ขึ้นมาถ้าใครขึ้นมาเร็วเจอ barrier ขวางอยู่นี่อีกไม่มีไฟอีกหลบอีก อ่าต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เสียง

เผยแพร่โดยที่เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่ขับรถลงอุโมงทางลอดสามกอง
หรือว่าแยกโลตัสตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับ
ซึ่งเป็นอุโมงที่เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่เลยครับ
แล้วก็เปิดใช้งานแล้วด้วยบางส่วนนะครับ
แต่ว่าสภาพพื้นที่ของบริเวณอุโมงเนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็ยังคงมีการก่อสร้างอยู่
และพบว่ามีทั้งนั่งร้านแบรีเออร์กิดขวางอยู่ไม่มีไฟแจ้งเตือน
ไม่มีสัญญาณไฟอย่างพอสมควรนะครับรวมไปถึงสายไฟเศษอิดเศษหิน
ยังคงมีอยู่รวมทั้งมีเหล็กเส้นกีดขวางอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อรถที่สัญจรผ่านไปมาได้
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าขับรถเร็วนะครับ
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าหลังจากถ่ายคลิปเสร็จ
ก็ลงไปคุยกับคนที่กำลังดูแลส่วนนี้ให้เขาไปหาไฟมาติดเรียบร้อยแล้วครับ
ทางด้านของนายสมัครเลือดวงหัดนะครับซึ่งเป็นผู้มนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ต
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราบอกว่า
ตอนนี้อุโมงทางลอดสามกองยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ยังแล้วเสร็จไม่เต็มร้อยนะครับ
โดยปกติเป็นช่วงกลางคืนก็จะมีบริเวณมีปริมาณรถน้อยพอสมควรครับ

โดยจะใช้เบรีเออร์ปิดถนนหนึ่งเลนหนึ่งช่องทางการจราจร
หลังจากนั้นช่วงเช้าก็จะเปิดให้รถวิ่งตามปกติ
ทั้งในอุโมงช่วงกลางคืนเองก็มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ

บารีเออร์ก็เป็นการปิดช่องจราจรไว้น่าจะมองเห็นอย่างชัดเจน

ทั้งที่สิ่งที่เห็นมีความผิดพลาดอยู่
ตอนนี้ก็มีการเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดด้วย

ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระวังกันด้วย
ถ้าเกิดว่าผ่านไปยังอุโมงดังกล่าวนะครับ